ตลกคนนี้ค่อนข้างหายหน้าหายตาไป

คุณจิ้มชวนชื่น พี่จิ้มจำกันได้ไหมคะ อ๋อพี่จิ้ม
คือช่วงหลังเนี่ยแกไม่ค่อยเจอหน้าจอเท่าไหร่
หลายคนสงสัยว่า หายไปไหนเออนะคะไม่ หายไปไหน
ในโซเชียลก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย

ล่าสุดค่ะเจอพี่จิ้มอีกทีว้าวเลยคุณผู้ชม
ดูซะก่อนตามหน้าจอแกผอมลงผอมลงแบบเห็นได้ชัดเขาเรียกว่าเปลี่ยนร่างอะเออคุณนัททีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ก็คืออยากจะรู้แหละว่าทำไมถึงผอม น้องก็เข้าไปถามนะคะ เออ
ปรีเข้าไปถามเลยพี่จิ้มพี่จิ้มดูแลตัวเองยังไงไม่เจอกันนาน
เจออีกทีโอ้โหผอมลงขนาดเนี้ยพี่จิ้มบอกว่าโอ้ยก็ไม่มีอะไรมากน้องพี่กินตามพระ พระวัดป่าด้วย
อันนี้น่าสนใจคือแบบนี้คุณผู้ชมช่วงหลังเนี่ยพี่จิ้มแกได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระรูปนึง
เป็นพระวัดป่าอยู่แถวแถวประจวบค่ะนอกจากจะเลื่อมใสในคำสอนการใช้ชีวิตแล้วนะ
พี่จิ้มเนี่ยยังได้ข้อคิดเรื่องการกินการอยู่มาอีกด้วยหลังจากนั้นค่ะก็ค่อยปรับการกินตัวเอง
ให้แบบว่ากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินคือแต่ก่อนเนี่ยเป็นเหมือนเราเลย
กินข้าวเสร็จแล้ว ของหวานขนมน้ำหวานตามสักหน่อย ข้าวไม่พอต้องมีก๋วยเตี๋ยว
แบบนั้นไปคุณผู้ชมนะทำอย่างนั้นน้ำหนักมันก็เยอะไงแต่พอเปลี่ยนวิถีมากินตามพระ
น้ำหนักก็ค่อยลดลงมาเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่จิ้มค่ะ
สมัยก่อนถ้าอาหารไม่ถูกปากเราจะขับรถออกไปเลยอาหารจืดก็ไม่ทาน
ผัดผักอย่างเดียวอะไรต้มจืดอะไรอย่างนั้นไม่ทาน
ถ้าจะผัดเผ็ดมันต้องมีอะไรจืดเคียงหรืออะไรอ่า
นี่มันเป็นเรื่องสัญหากินแต่ถ้ามันกินแบบว่าเอาแค่อิ่ม
มันก็ต้องกินมีผัดอะไรก็ต้มจืดอะไรก็ต้องกิน
ท่านสอนไม่ให้ยึดติดกับอีโก้ไม่ไม่ได้ไม่มีตัวตนไม่ใช่ไปไหนแล้ว
บอกออกจากบ้านไปแล้วว่าตัวเองไปจิ้มชวนชื่น
เลย เคยอยากนับถือพระสักรูปหนึ่ง แกก็ตะเวนไปหลายที่เลย ที่วัดดังที่ไหนแกก็ไป
เหมือนกันแต่มันยังเหมือนมันยังไม่เชื่อมกันจิตมันยังไม่เชื่อมกันจนเป็นพระองค์นี้แหละที่พี่จิ้มไปเจอ
บอกว่าท่านเนี่ยพูดมาแต่ละอย่างโอ้โหมันตรงกับใจ
มันใช่ไปหมดซะทุกอย่างเลยเลยขอฝากตัวเป็นศิษย์ซะเลยค่ะ
มันมีคำหนึ่งที่สะดุด อันหนึ่งที่แบบว่า
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะช่วยเหลือคนเนี่ยเรายึดหลักว่า
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น
แล้วเราก็เป็นทุกข์กับการที่จะช่วยคน
เราตั้งคำถามว่าแล้วใครจะช่วยวะ
แล้วเราไม่ช่วยแล้วเรากังวลกระวายเราทุกข์มากเลย
แล้วพอเราได้มีการสนทนากับท่านเนี่ย
เราถามท่านว่าเนี่ยเราเรามีปัญหาตรงนี้
พระท่านพูดมาอีกคำว่าและไม่เบียดเบียนตนเอง
เฮ้ยทำไมกูไม่เคยรู้มาเลยอะ

ไม่ใช่เบียดเบียนตัวเองเราไปเบียดเพื่อนแล้ว
แล้วเราคุยไปต่างๆท่านรู้ท่านเป็นพระปฏิบัติอะ นะคะคุณผู้ชมเย็นนี้